สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสรา
หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปฝนจะลดลงยกเว้นภาคเหนือ
และลักษณะอากาศจะกลับมาเป็นแบบร้อนปนฝนค่ะ
จากการตรวจสอบพบว่าวันนี้พื้นที่ สามสิบห้า จังหวัดจะเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ
เน้นอยู่ที่บริเวณภาคเหนือและภาคอีสาน
ที่ได้รับอิทธิพลจากร่องฝนที่พาดผ่าน
ส่วนภาคอื่นก็มีฝนบ้างแต่ไม่มากเท่าสองภาคนี้ค่ะ
แต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปฝนจะเบาลงยกเว้นภาคเหนือนะคะ
ที่ยังคงต้องระวังจากการที่ฝนตกสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ส่วนค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ทะเลทั้งสองฝั่งคลื่นยังคงสูงนะคะ
จุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งและงดกิจกรรมทางน้ำไปก่อนค่ะ
อุณหภูมิเฉลี่ยวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ฟ้าครึ้มได้ตลอดทั้งวัน
และพื้นที่กรุงเทพมหานครฝนเฉลี่ยวันนี้อยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ฤดูฝนปีนี้อาจจะลากยาวไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนเลยนะคะ
ก่อนที่ลมหนาวจะมาเยือนประเทศไทยช่วงปลายปีค่ะ